มาดูเหตุทะเลาะเดือดบนโทเวกันหน่อยนะคะ

เขาลักษณะคือขับกันมาน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนนะคะ

สุดท้ายลงมือกันด้วยตามคลิปนี้ค่ะ
กูผิดอะไรอะ

มึงดูตูดกูทำไม

ไม่ทำผู้หญิงเหรอ
มึงไปเรียกตำรวจมาทางผู้หญิง

พี่ไปเอาแฟนพี่ออกไปเลย

คือเป็นเหตุการณ์รถสองคันนะคะเขาจอดทะเลาะกันบนโทเวนะคะ
ช่วงหน้าร้านเจเล้งดอนเมืองอะก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไรมาก่อนนะคะ
แต่ว่ารถกระบะสองคันเนี่ยสุดท้ายเขาจอดข้างทางเห็นไหม
แล้วปรากฏว่าผู้ชายสองคนเนี่ยเสื้อเขียวกับเสื้อฟ้าก่อนนะ
เขาลงมาเคลียร์กันตอนแรกเคลียร์กันไม่ลงตัว
แล้วสุดท้ายกลายเป็นทะเลาะกันตะโกนด่ากันค่ะ
แล้วฝ่ายเสื้อเขียวเนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากตามคลิปนะ
เอาแค่ตอนคลิปที่เราออกอากาศนะเหมือนเสื้อเขียวเนี่ย
หมัดตรงมาก่อนไหม จากนั้นก็จับใจความได้ว่า
คล้ายกับว่าชายเสื้อฟ้าเนี่ยขับรถจี้ตูดอีกฝ่ายมาจนทะเลาะกัน
แล้วก็มีชายเสื้อสีแดงอะค่ะคล้ายเป็นทหารหรือตำรวจนี่แหละ
หัวเกลียนนะคะเข้าไปแยกพร้อมกับผู้หญิงจากรถกระบะคันหน้า
ก็เดินถ่ายคลิปไปด้วยนะหมายถึงคนขับรถกระบะคันหน้าก็ผู้หญิงจากรถกระบะคันหน้าก็เดินถ่ายคลิปไปด้วย
แต่ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยกลับหันมาตบใส่ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิป
คราวนั้นแหละค่ะเรื่องก็บานปลายใหญ่โตไปเลยนะคะ
เพราะชายเสื้อสีฟ้าเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นแฟนเขาเป็นเมียเขา
ทำผู้หญิงเหรอทำผู้หญิงเหรออะไรอย่างนี้นะฮะ
ผู้หญิงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งรถกระบะคันหลังนะคะก็คือ
น่าจะมาคันเดียวกับผู้ชายเสื้อสีเขียวลงมาขอโทษเพื่อให้เลิกแล้วต่อกัน
ฝ่ายเสื้อฟ้าตอนแรกก็ยอมนะคะยอมแยกออกมา
หลังเกิดเรื่องค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ก็คือนายจตุรงค์ทองคำพันธ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี คุณจตุรงค์เนี่ยเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นบนทางยกระดับอุตราภิมุ
หรือว่าทางด่วนดอนเมืองโทเว เขาขับรถมาตามตามชายเสื้อเขียวคู่กรณี
ที่ขับรถกระบะสีดำนำหน้าไปก่อน

เสื้อเขียวคู่กรณีขับกระบะสีดำนำหน้าอยู่เลนเดียวกัน
จู่ชายเสื้อเขียวหักออกซ้ายกระทันหัน

เพราะอีกฝ่ายไม่เปิดไฟเลี้ยว
สักพักก็หักเข้าเลนขวาเหมือนเดิม

ลักษณะเหมือนกับว่าผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ย

นายจตุรงชัยเสื้อฟ้าเล่าต่อบอกว่า
เขาก็ยังขับตามไปปกตินะ
พอจะขับแซงอีกฝ่ายก็ลดกระจกแล้วก็ตะโกนด่า
ทีนี้ด้วยความโมโหค่ะคุณจตุรงค์ก็เลยบอกว่า

แต่คู่กรณีเสื้อเขียวไม่ยอมจอด

คนขับรถกระบะสีดำก็คือเสื้อเขียวอะ

แล้วเหตุการณ์ก็กลายเป็นตามคลิปนี่แหละค่ะ

ชายเสื้อฟ้าคุณจตุรงค์บอกต่อบอกว่า
เขาไม่ได้ขับจี้ตูดตามที่อีกฝ่ายพูดในคลิปนะ

ตอนนั้นยอมรับว่าโมโหเพราะคู่กรณี

ทำร้ายร่างกายเขาอีกอะค่ะนะทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยมันยังพอทนไง
แต่ไปทำร้ายผู้หญิงก็คือภรรยาของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันสุดจะทนจริง
ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่สอนอดอนเมืองแล้วนะคะ
แล้วอยู่ระหว่างหากล้องวงจรปิดระแวกนั้นเพื่อมายืนยันเป็นหลักฐาน
ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะคะ
ขณะที่คู่กรณีคือคนขับรถกระบะดำตอนนี้ทีมข่าวพยายามติดต่อนะคะ
เพื่อสอบถามข้อมูลแต่ยังติดต่อไม่ได้
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องรอฟังความสองฝ่ายนะคะ
เราได้มีโอกาสคุยกับเสื้อฟ้าและเสื้อเขียวคู่กรณีเรายังไม่ได้คุยค่ะ
ต้องใจเย็นกันนะฮะคือผมไม่กลัวว่าชกต่อยกันจะได้รับบาดเจ็บแหละ
แต่กลัวว่าถ้ารถขับมาตามโทเวย์แล้วเขามาชนเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
คุณทั้งหลายแหล่ที่ชกต่อยกันอยู่เนี่ยอาจจะตายกันหมดนะ